มาต่อกันที่คดีซึ่งเกิดขึ้น
เช้าเมื่อวานนี้เช้าวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมานะคะ
มีชาวบ้านไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่า
ไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่งเป็นวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปี
ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
นอนตายอยู่กลางสนามฟุตบอลของโรงเรียน
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
ตำรวจพยายามตามหาตัวนะคะว่าใครเป็นคนทำร้ายร่างกาย

จนไปพบคลิปคลิปหนึ่งนะคะ
เป็นคลิปจากเพื่อนของผู้ตายนี่แหละที่เขาถ่ายไว้ในช่วงเกิดเหตุค่ะ

บิดใคร มึงทำอะไรให้มึงบิดใคร มึงบิดใคร กูบิด ฮะ หามึง บิดใคร ฮะ
เอาละเอาละเอา เก็บข้างนอก นะ มึงเลยบิดให้ ฮะ เงยหน้าขึ้นมา
คลิปคลิปนี้นะคะ
ได้จากเพื่อนของผู้เสียชีวิตในช่วงที่เกิด
ดเหตุนะคะจะได้ยินเสียงของผู้เสียชีวิตเนี่ยพูดคำว่าขออภัยนะคะ
กูทำอะไรผิดแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยเนี่ยนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามร้องขอชีวิตก็ไม่เป็นผลนะคะ
เพราะว่าผู้ชายที่มาเป็นกลุ่มเหมือนกันเป็นชายวัยรุ่นเหมือนกัน
ประมาณมากันเกือบสิบคนเนี่ย

กระหน่ำเตะเข้าที่ใบหน้าจนเสียชีวิต
และทิ้งศพไว้ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
คลิปนี้คือเราขออนุญาตเบลอเพราะมันเป็นความรุนแรงเนี่ยนะคะ
แต่ว่ากลุ่มคนร้ายเป็นผู้ชายค่ะ

มากันไม่ต่ำกว่าสองคน

ผู้ตายร้องขอชีวิตเนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านเป็ดเปิดเผยว่า
คือตอนแรกหลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ก็สั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปเลยนะไปหาหลักฐานเพิ่มเติม
ทราบว่าผู้ชายชื่อเล่นนะคะชื่อเล่นว่าชื่อเรสอายุสิบเจ็ดปี
ไม่สามารถเปิดเผยชื่อจริงได้เพราะว่ายังเป็นเยาวชนนะคะ
เป็นชาวบ้านบ้านตูมตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ก่อนเกิดเหตุมีชาวบ้านระแวกนั้น
เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่เข้ามาในโรงเรียนประมาณสองคัน
แล้วก็มีเสียงคนถูกทุบตีแล้วก็เสียงคนร้องเนี่ยนะคะ
จากนั้นได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่ออกไปคันเดียว
จากการสอบประวัติพบว่าผู้ตายเคยถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติด
ออกมาจากสถานพินิษฐ์ประมาณหนึ่งเดือน
ตำรวจในเบื้องต้นนะคะสันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะมาจากปัญหาขัดแย้งเรื่องส่วนตัว
ล่าสุดนะคะคลิปที่ได้มาเนี่ยเป็นการที่ตำรวจตามพบตัว
ตามไปพบตัวเพื่อนสนิทของผู้ตายที่เดินทางไปเที่ยวด้วยกันในวันเกิดเหตุ
นำตัวมาสอบสวนด้วยและก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุในเรส
ก็คือผู้ตายได้วานให้พาไปหาเพื่อนที่นัดกันไว้ที่สนามฟุตบอลจุดเกิดเหตุ
เพื่อนคนนี้ก็พาไปพอไปถึงไปพบกับคนที่นัดรอเจอกันอยู่
เขาบอกว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นมาประมาณห้าถึงสิบคน
ยังไม่ทันได้จอดรถจักรยานยนต์ดีเลยนะคะถือท่อนไม้วิ่งกรูเข้ามาทำร้าย
ตัวเองเห็นท่าไม่ดีค่ะและเพื่อนที่ชื่อเรสลงไปยืนอยู่แล้วไง
ขี่รถจักรยานยนต์นะคะโดยทิ้งนายเรสเอาไว้เพียงลำพัง
จนถูกทำร้ายและเสียชีวิตขณะนี้ตำรวจบอกว่าคลิปเนี่ย
ถ่ายมาก็ชัดเหมือนกันตำรวจก็เลยบอกว่าทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
มีสิบคนเป็นวัยรุ่นในพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่น
อายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี
ตอนนี้เจ้าหน้าที่จัดชุดสืบสวนติดตามจับกลุ่มตัววัยรุ่นทั้งหมดค่ะ